แล้วค่ะเรื่องแรกวันนี้ที่จะเมาส์กันนะคะ
อัปเดตอาการของนี่ร็อกเกอร์ของเราหน่อย
มามามาเดี๋ยวจะอัปเดตให้ฟัง กันค่ะ หลังเข้ารับการรักษาตัวอาการกระดูกคอทับเส้นประสาทมาได้หนึ่งสัปดาห์ เป็นยังไงบ้าง
วันนี้ภรรยาคนสวยคุณก้อยรัชวินค่ะก็บอกว่าอาการล่าสุดพี่ตูนเนี่ยนะบอกว่าตอนนี้อาการอาการปวดดีขึ้นแล้วค่ะ
แต่ก็ยังมีอาการอ่อนแรงที่แขนข้างซ้ายอยู่พี่ตูนเนี่ยก็เลยขอขยิบตาซ้ายโชว์ไปก่อนละกัน

แบบนี้ค่ะพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะให้ทั้งคนป่วยแล้วก็คนเฝ้าไข้ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วนะคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าคุณหมอบอกว่าพี่ตูนต้องพักอยู่นิ่งๆ
สัปดาห์เต็มด้วยกันใช่ค่ะแล้วก็ต้องพักต่ออีกสองเดือนนะคะอย่าหักโหมมาก
ไม่เป็นไรพี่แฟนๆรอได้ไปต่อกันดีกว่าค่ะ